ทีนี้มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
คุณผู้ชมประเด็นข่าวสารด้านการเมืองต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
โต้กระแสนักเรียนลุกฮือต้านตู่นะคะตู่ซัดกลับกลัวถูกเพื่อนบูลลี่
คือเราติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงเย็นๆของวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ประชาชนปลุกแอกจนกระทั่งแปดโมงเช้าวันรุ่งขึ้น
ลามบานปลายไปสู่นักเรียนในรั้วโรงเรียนต่าง
คือกลุ่มเยาวชนปลดแอบจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไป
แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นแล้วก็จะมีน้องนักเรียนในรั้วโรงเรียนต่างเนี่ย
คือจะใช้คำว่าทั่วประเทศก็ไม่น่าจะผิดนะคะชูสามนิ้วต่อต้านเผด็จการแล้วมีการผูกโบผูกริบบิ้นขาว
คุณผู้ชมเหตุการณ์ต่างเหล่านี้มันบานปลายขึ้นมาเป็นระยะระยะ
แม้กระทั่งเมื่อวานนี้ก็ยังไม่หยุดหย่อนนะคะ
คือไม่ต้องที่ไหนไกลเลยไปดูโรงเรียนเก่าที่นายกสังกัดนายกเคยเรียนมาก่อนนี่ค่ะ
โรงเรียนวัดนวลนรดิตแม้แต่รุ่นน้องของนายกรัฐมนตรีก็มีการออกมาชูสามนิ้วนี่เห็นไหมคะ
ป้ายสิทธิ์เก่าดีเด่นที่วัดนวลนรดิตคือป้ายนี้ล่าสุดถูกปลดออกมาแล้วเห็นไหมคะ
นี่ถูกปลดออกมาแล้วคือมีการชี้แจงว่าเป็นป้ายเก่าส่วนหนึ่ง
ส่วนบางส่วนก็บอกว่าก็ไม่อยากให้เกิดภาพที่ว่ารุ่นน้องของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปชูต่อต้านสามนิ้วกับป้ายนี้นะคะ
ก็เลยมีการเอาออกแต่ถึงกระนั้นก็ตามแม้ว่าป้ายจะถูกเอาออกแล้วคุณเห็นกรอบไหมกรอบสี่เหลี่ยมไม่มีป้าย
เด็กก็ไปชูสามนิ้วแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ดีเนี่ยนะคะ
การแสดงออกลักษณะแบบนี้มีมาเรื่อยๆให้เราได้เห็นกันนะคะทีนี้ เจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยพยายามจะบอกว่าไอ้การแสดงออกแบบนี้ในโรงเรียนก็ดีเนี่ยมันผิดมันผิดกฎระเบียบมันผิดกฎหมาย
หรือแม้แต่ครูบางท่านที่ไม่เห็นด้วยกับการแสดงออกของนักเรียนเนี่ยก็บอกว่ามันผิดกฎโรงเรียนมันผิดกฎหมายทีนี้คุณผู้ชมเทคโนโลยีเนี่ยสปีดของเทคโนโลยีเนี่ยเด็กเรียนรู้ได้ไวเรื่องของการหาความรู้มันไม่ได้ผูกขาดหรือมีข้อจำกัดเฉพาะในห้องสมุดหรือจากการสอนของครูเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลนะคะเด็กค่ะไปปริ้นเอกสารเป็นพรบการชุมนุมสาธารณะมาติดไว้ที่กระเป๋าเป็น

ก็มีการรวมตัวกันเช่นเดียวกันนะคะยืนสงบนิ่งถือกระดาษเปล่าสิบห้านาทีแสดงจุดยืนต่อต้านเผด็จการสิบห้านาทีน้องยืนสงบนิ่งแบบสันติวิธีอหิงสาไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเองก็พยายามที่จะมาดูแลเรื่องของความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดตำรวจเองก็มีการแจกใบปลิวประกาศแจ้งเตือนให้นักเรียน
ชุมนุมอยู่ในกรอบของกฎหมายนะคะคือเราเห็นภาพแบบนี้ย้อนกลับไปช่วงเย็นช่วงค่ำของสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาแม้ว่าฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลจะประเมินว่าม็อบ
เอาเฉพาะการซีร็อกบัตรประชาชนเพื่อที่จะไล่รายชื่อล่ารายชื่อ แก้รัฐธรรมนูญคุณ
หมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนแปลว่ามากกว่า สามพัน คนนะคะ
รัฐบาลได้เห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นอย่าประมาทกับเด็กนักเรียน
นักศึกษากลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาแล้วเนี่ย
ไปดูที่โรงเรียนสุราชพิทยาคมค่ะปรากฏว่าโรงเรียนสุราชพิทยาเนี่ย
คุณเห็นไหมนักเรียนหญิงนักเรียนชายมหนึ่งถึงมหก
สักประมาณห้าสิบหกสิบคนก็ทำกิจกรรมแสดงเชิงสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะ
มีการชูป้ายผ้าขาวกระดาษขาวติดโบขาวหน้าอก
แล้วการกระทำเนี่ยคือเกิดขึ้นในโรงเรียน ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งค่ะ
ตามรายงานข่าวบอกว่าไปมีปากเสียงกับรองผู้อำนวยการโรงเรียน
ลักษณะในธรรมนองที่ว่ารองผู้อำนวยการเนี่ย
เหมือนจะง้างมือมาตบเด็กนักเรียนด้วยช่วงหนึ่งนะคะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเกิดการโต้เถียงกันขึ้นนะคะ
ระหว่างน้องโรงเรียนสุราชพิทยากับรองผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ

ที่ปรากฏอยู่ในคลิปชื่อว่าคุณประหยัดไทยเสนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการจะง้างมือมาตบเด็กแต่อย่างใด
แต่ว่าลักษณะที่ไปพูดคุยพยายามอธิบายให้เด็กฟังว่า
การแสดงออกสามารถทำได้แต่ต้องไม่ใช้สถานที่ภายในโรงเรียน
เพราะฉะนั้นไปขอร้องและร้องขอให้เด็กเก็บป้ายภาพ
แต่ท่านค่ะเมื่อวานนี้กระทรวงศึกษาธิการ
มีการออกหนังสือด่วนออกมาแล้วนะคะ
ว่าเด็กนักเรียนสามารถแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
สามารถชุมนุมในโรงเรียนได้ไม่ผิดกฎผิดระเบียบนะคะ
เพราะฉะนั้นน้องนักเรียนซีหรอกกระดาษแผ่นนี้ไป
แล้วไปให้ครูไปให้ผู้อำนวยการโรงเรียนดูนะคะ
ถ้าเกิดว่าจะมีการชุมนุมในโรงเรียนเกิดขึ้น
เพราะว่าไม่ได้ทำผิดกฎเนี่ยนะคะ ส่วนนักเรียนชั้นม หก ตัวแทนนักเรียนนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้มองว่าเด็กเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไอ้ที่เด็กทำออกกระทำการเหล่านี้
ของการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเฉพาะผู้ใหญ่ต่อไปนะคะ
เด็กเองก็มีสิทธิ์มีเสียง
การทำกิจกรรมไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
ส่วนภาพที่ลงในโซเชียลเป็นภาพขณะที่รองผู้อำนวยการ
ขอยึดป้ายผ้าอันนี้
น้องที่เราไปคุยด้วยก็บอกว่าจริงแล้ว
รองผู้อำนวยการโรงเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะมายึดป้ายภาพ
เพราะว่าการเรียกร้องการแสดงออกแบบนี้เป็นสิทธิเสรีภาพ
ตามกรอบของรัฐธรรมนูลแต่น้องก็ยืนยันนะคะว่า
จังหวะที่มีการเงื้องมือเนี่ยรองผอไม่ได้จะตบนะคะไม่ได้จะตบนะคะ

แน่นอนเมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ไปถามนายกรัฐมนตรี
คิดเห็นอย่างไรกรณีที่ตอนนี้มันบานปลายแล้ว
จากกลุ่มเยาวชนปลดแอบสู่นักเรียนในรั้วโรงเรียนต่าง
คือถ้าเกิดว่าเยาวชนปลดแอบเนี่ยเป็นนิสิตนักศึกษาก็จะอยู่ในกำกับ
สังกัดกระทรวงอุดมศึกษาถูกไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนก็จะอยู่ในสังกัดกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ
ทีนี้มีความเห็นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

นายกบอกว่าจริงแล้วไม่อยากให้นักเรียนตกเป็นเครื่องมือของใคร
ลักษณะการกระทำของนักเรียนที่เกิดขึ้น
คือจริงแล้วบางคนไม่ได้เต็มใจที่จะทำ
แต่เพื่อนด้วยกันเนี่ยบูลลี่ไม่ให้เข้าชุมนุมบ้างไม่ให้เข้ากลุ่มบ้าง
ก็เลยต้องคือจำยอม
ทำตาม จำใจทำตามกันนะฮะ

เขาบอกบางทีเนี่ยในสถาบันการศึกษาของตัวเอง
ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามเนี่ยมันมีการบูลลี่กัน
ถ้าใครมาร่วมใครมาร่วมก็จะถูกอะไรล่ะถูกกีดกัน
ถูกไม่ให้เข้าชมรมเข้ากลุ่มอะไรเหล่านี้ผมคิด

เท่าที่ฟังจากนักศึกษามานะครับ
บางคนก็ไม่ได้อยากจะมีส่วนร่วมอะไรเท่าไหร่แต่ถูก
นายกบอกว่าเด็กนักเรียนกลัวเพื่อนบูลลี่
ก็เลยต้องจำจะยอมในการที่จะรวมกลุ่ม
ชูสามนิ้วแล้วก็ผูกบัวขาวใช่ไหมคะ
เอาล่ะถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณยังยิ้มได้ยังยิ้มออก
เราถามว่าลักษณะการชูสามนิ้วของน้องเนี่ย

บอกว่าการแสดงออกสามนิ้วคือเป็นการแสดงออกของลูกเสือ

ชื่อว่าศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีนะคะ
มีการมารับลูกในสิ่งที่พลเอกประวิทย์พูดด้วยนะ
บอกว่าอ๋อมันคือลูกเสือสามนิ้วคือ
นิ้วแรกข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อุ่นทุกเมื่อ
ข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เขาตีความว่าการที่นักเรียนออกมาชูสามนิ้ว
คือลูกเสือฟังเสียงพลเอกประวิทย์ค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยสี่โมงเย็นค่ะ
น้องนักเรียนก็บอกว่าทุกอย่างขอให้จบในรุ่นเรา

มีการติดแฮชแท็กเลิกเรียนไปกระทรวงศึกษาธิการ
น้องนัดรวมตัวกันนะคะ
ผ่านเพจบัญชีทวิตเตอร์ที่ชื่อว่ากลุ่มนักเรียนเรวกลุ่มนักเรียนเลว
เขาบอกว่าผู้ใหญ่สอนมาตลอดว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เพราะฉะนั้นอย่านอกลู่นอกทาง
ในเมื่อผู้ใหญ่เป่านกหวีดจนได้ดิบได้ดีเป็นเจ้าคนนายคน
พวกเราจะน้อมนำปฏิบัติตาม
เพราะฉะนั้นวันนี้น้องนักเรียนในกรุงเทพมหานคร
แฮชแท็กเลิกเรียนไปกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วจะไปชูสามนิ้วไล่พระเด็จการ
แล้วจะบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็คือคุณนัทพลทีพสุวรรณอดีตแก่นำกปปศบอกว่า
อย่าคุกคามสิทธิเสรีภาพของนักเรียน
แล้วจะเป่านกหวีดไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วย

คือคุณนัทพลบอกว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ก็อยากถามกลับว่ามาไล่ผมเรื่องอะไร
ไล่ผมเรื่องอะไรนะคะแล้วก็อย่างที่ฉันบอกไปค่ะล่าสุดนะคะ
สพมีการออกหนังสือด่วนที่สุดเมื่อวานนี้
ถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต
ให้แจ้งโรงเรียนในสังกัดให้เปิดพื้นที่
ให้นักเรียนจัดกิจกรรมในการแสดงความคิดเห็นได้
ภายใต้หลักการและเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งคำสั่งดังกล่าวมีการอ้างอิงของมติ
ของคณะกรรมาธิการวิสามันรับฟังความคิดเห็นของนักเรียน
นักศึกษาของสภาพผู้แทนราษฎรที่เห็นว่า
ลักษณะการกระทำเหล่านี้เป็นการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงความคิดเห็นตามบทบรรยัติของรัฐธรรมนูล
ที่มีการรองรับไว้เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สี่โมงเย็นน้อง
น้องนักเรียนจะไปที่กระทรวงศึกษาธิการ
ไม่แน่ใจว่ารัฐมนตรีนัทพลทีพสุวรรณอดีตแก่นำกปปศ.

หวังว่าจะไม่มีเรื่องราวที่มันรุนแรง
แล้วก็การทำอะไรก็อยู่ในกรอบของกฎหมายที่สามารถทำได้แล้วกัน